คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะแค่จะเดินไปสอยมะม่วงก็ร่วงได้

สอยมะม่วงถูกยิงร่วงเสียชีวิตอยู่หลังบ้านตัวเองเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
เป็นชายหนุ่มอายุสิบแปดปีเท่านั้นเอง ครับ
จะไปสอยมะม่วงเบาหลังบ้านอืม
ถูกยิงดูจากลักษณะกระสุนแล้วเนี่ย
เป็นกระสุนลูกปลายโดนลูกซองยิงนะคะ
และตำรวจตรวจสอบแล้วน่าจะเป็นการยิงระยะประชิดด้วย
เพราะว่าลูกปลายเนี่ยมันกระจายออกไม่กว้างมากนัก
สภาพบาดแผลคือกระสุนลูกปลายเก้าเม็ดเนี่ย
คาอยู่แผ่นหลังเลยนะคะทะลุหน้าอกไปสี่เมตร
ผู้ตายเนี่ยนะคะชื่อในเพชรหรือว่านายสันหรัฐนะคะ
อายุสิบแปดปีนอนเสียชีวิตอยู่ที่หลังบ้านของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งจุดที่ในเพชรถูกยิงเนี่ยอยู่ใต้ต้นมะม่วงเบา
ตำรวจตรวจสอบวิถีกระสุน เขาบอกว่าน่าจะมาจากข้างบ้าน
แล้วก็น่าจะยิงในระยะประชิดด้วย ตรงต้นยางพาราที่อยู่ไกลไปแค่สองเมตรเนี่ย
ยังมีร่องรอยกระสุนสองนัดอยู่เลยค่ะเนี่ยค่ะต้นยางพาราทางซ้ายมือเนี่ยนะคะ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมบ้านผู้ตาย
แล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวด้วยถึงได้บุกมายิงถึงที่ขนาดนี้
เพราะตอนเกิดเหตุเนี่ยในเพชรไม่ได้อยู่คนเดียว
แต่อยู่กับแม่ที่พิการเดินไม่ได้นะคะ แม่ในเพชรก็เล่าบอกว่าปกติบ้านหลังนี้อยู่กันสามคน
คือมีแม่มีเพชรแล้วก็มียาย แต่วันเกิดเหตุยายไปนอนบ้าน ลูกอีกคนนึง
ก็เลยมีแค่เพชรอยู่กับแม่สองคน คือที่ยายต้องไปนอนบ้านอื่นเพราะว่าเพชรอะ
ชอบทำร้ายแม่กับยายชอบทำลายข้าวของอารวาส
นี่ล่าสุดเพิ่งแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยระงับเหตุอารวาสไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
คือถึงแม้ลูกจะตีแม่ตียายทำร้ายแม่ทำร้ายยายแต่ขึ้นชื่อว่าลูก
ลูกตายแม่ก็เสียใจนะคะ นี่คือในเพชรนะคะ
ก่อนเกิดเหตุแม่บอกว่าเพชรทำกับข้าวอยู่ในครัวก็เอาข้าวออกมากินอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
กำลังจะทำน้ำปลาหวานกินกับมะม่วงเบา เพชรก็เลยจะเปิดประตูหลังบ้านออกไปสอยมะม่วง
คิดว่าตอนที่เปิดประตูบ้านเดินออกไปเนี่ยผู้ก่อเหตุคงมาทางหน้าบ้าน
แล้วเดินเลียบมาด้านข้างก่อนจะเอาปืนลูกซองยาวยิงเพชรในระยะประชิดจนเสียชีวิต
แม่บอกแม่ได้ยินเสียงสุดท้ายของลูกตะโกนขึ้นมาบอกว่าแม่
คำเดียวแล้วค่ะแล้วก็เงียบไปแม่ก็บอกเพชรว่าไงเรียกแม่เหรอ
เป็นอะไร ถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ ตอนแรกคือแม่ได้ยินเสียงปืนด้วยนะคะ
แม่ก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าแก๊สระเบิดหรืออะไรหรือเปล่า
แต่แม่ไม่รู้จะไปดูลูกยังไงเพราะแม่เดินไม่ได้อะค่ะ
จนกระทั่งแซมเพื่อนของเพชรแล้วก็เป็นญาติกันด้วยขี่รถมาที่บ้าน
เพราะนัดกันจะมากินมะม่วงน้ำปลาหวานแม่บอกแซมแซมแซมไปดูเพชรให้แม่หน่อย
เมื่อกี้แม่ได้ยินเสียงดังปั้งแล้วเพชรก็ร้องเรียกแม่
ปรากฏแซมเดินไปถึงเพชรนอนตายแล้วค่ะ
ชาวบ้านอยู่ประจำว่าเป็นอไว้ข้างนอกมีเรื่องกับใครไหม ถึงก็ว่าไม่มีเรียบร้อยทุกอย่างให้ตำรวจจับคนแกทำมันนะ แต่ว่าก็อย่าให้ตำรวจจับแพง
เราได้คุยกับแฟนของแซมแซมที่ว่าเป็นเพื่อนเพชร
แล้วก็เป็นญาติกันที่นัดจะมากินมะม่วงเบาด้วยกันนะคะ
ได้คุยกับแฟนของแซมค่ะเขาบอกว่าเมื่อวาน
ก็มาหาที่บ้านนี่แหละช่วงกลางวัน

จากที่ปกติเพชรจะเป็นคนหล่าเริงสนุกสนาน

ถามคำตอบคำเหมือนเครียดอะไรไม่รู้
แต่เพชรก็ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง

เพชรถูกฆ่าเพราะอะไร ก็คือสนิทกันมาก ค่ะ ซึ่งก็หลังๆเนี่ยแกให้ไปเป็นอาทิตย์เนี่ยค่ะซึ่งเขาเพิ่งเพิ่งมาเมื่อวาน มานั่งกันเมื่อวาน เหมือนหลบเหมือนหนีใคร ไม่รู้ อาการปกติ แกก็เฉยๆค่ะแต่ว่าแกเครียดแก
เบื้องต้นศพของนายเพชรในครอบครัว

ก็มีพ่อที่แยกกันอยู่กับแม่มา
สักห้าปีได้นี่ก็มาร่วมงานด้วยนะคะ

หรือก็คือแม่ของในเพชรค่อนข้างมีฐานะ
เชื่อว่าคนยิงน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
แต่ไม่รู้จริงๆว่ายิงเพราะอะไร คิดว่ายังไง ต้องเป็นคนในพื้นที่ไหม มันก็น่าที่ตรงผันนั้นให้ผมคิดเนี่ย เพราะคุณน้องกันไม่ได้ไปรบเพื่อนที่มายิง
เพื่อครับ นั่นไงมันแค่ป่าหน้า

กินเหล้าไปเที่ยวตีเขา

ทางเข้าออกบ้านของผู้ตาย

แต่มีพยานให้ข้อมูลว่าเห็นกระบะต้องสงสัยขับออกมาจากทางบ้านผู้ตายนะคะ

ปมสังหารเอาไว้สามประเด็นเลยคือ
ยาเสพติดชู้สาวแล้วก็ปัญหาในครอบครัว

ก็ไปตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ด้วย

แล้วก็ไม่พบความเชื่อมโยงกับคดีนี้ด้วย
ตำรวจไปเอาปืนลูกซองของชาวบ้านในพื้นที่ที่ครอบครองมาตรวจสอบด้วยหนึ่งกระบอก
ก็ยังไม่พบความเชื่อมโยงอยู่ดีอะค่ะ
ตอนนี้ก็เลยให้น้ำหนักไปที่ความขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่ก็ปัญหาครอบครัวนะคะ